เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคดีเพื่อนฆ่าเพื่อน
ยิงดับคาจานข้าวในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อลุงวัยห้าสิบหกปีนะคะ
ปรากฏว่าจับได้ว่าเพื่อนซีเพื่อนรัก
ขโมยมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปใช้งาน
พอเจ้าตัวรู้ความจริงแบบนี้เกิดโมโห
มีการคว้าเอาปืนแก๊ปบุกไปยิงเพื่อนจนตายอย่างอนาถ
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
สายวานนี้ตำรวจสภ.ห้วยยอดจังหวัดตรังเข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันในขนำไม่มีเลขที่ในตำบลบางดีอำเภอห้วยยอดพบร่างนายเจียนทองฉ่ำวัยห้าสิบเอ็ดปีถูกยิงด้วยปืนแก๊ปเข้าอกขวาเลือดทะลักตายคาจานข้าวกระจัดกระจายคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายนันทวัฒน์ชูแก้ววัยห้าสิบหกปีหรือลุงวัด
ซึ่งเป็นเพื่อนคนตายและเป็นเจ้าของขนำ
ตำรวจตามไปรวบตัวเอาไว้ได้หลังนี้ไปกบดานบ้านเพื่อนที่อยู่ไม่ไกลกัน
จึงนำตัวมาสอบสวนทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หมอนี่ให้การผู้ตายมาอาศัยอยู่กินด้วยกันหลายปีแล้ว
ชอบรื้อค้นขโมยข้าวของในบ้านไปขายเป็นประจำ
ล่าสุดจับได้ว่าขโมยรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
โมโหกลั้นอารมณ์ไม่ไหว
คว้าปืนแก๊ปลั่นกระสุนสังหารส่งวิญญาณ
มารื้อข้าวของครับ อืมไปรื้อข้าวของ ค่ะแล้วคนคนนี้คือยังไงคะแบบว่าเคยขโมยของของเราใช่ไหม
ครับ เขาขโมยอะไรครับจักรยานยนต์เหรอ อ๋อเคยเอาไปแล้วครับ ครับ เคยเอาไป

เขาจะมาตัดมาตัดไม่ติดจะเอาอีก

ปืนออกมาใช่ไหม ครับ ก่อนจะยิงเขานี่ได้คุยกันไหม ไม่ถาม ไม่ครับ ครับครับขออนุญาตขออนุญาตครับขออนุญาตครับนักข่าว
ญาตินำศพเหยื่อมาตั้งบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความเศร้า
จิราวัลทองฉ่ำลูกสาวคนตาย
บอกลุงวัดเป็นเพื่อนสนิทของพ่อ
ยืนยันพ่อไม่ได้ขโมยมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
แต่พ่อเอาไปใช้จนพังแล้วซ่อมไม่ได้
น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน คนยิง
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
ขณะที่ลูกสาวผู้ก่อเหตุก็เดินทางไปเยี่ยมคนเป็นพ่อเช่นกัน
ลูกสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยความห่วงใหญ่
เพราะรู้ว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกัน
เพื่อนฆ่าเพื่อนฝ่ายหนึ่งตายอีกฝ่ายหนึ่งเข้าตาราง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน